ตำรวจสพพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะคะ
แจ้งข้อกล่าวหากับผัวโหดรายนี้ข้อหาคือ
ฆ่าโดยเจตนาใครล่ะที่ถูกฆ่าผัวฆ่าเมียตัวเองนะฮะ
สาเหตุเพราะมาจากหึงค่ะกลายเป็นเรื่องหึงโหดอีกแล้วนะคะ
หึงเนี่ยเป็นสารตั้งต้นแต่ว่ามีตัวเร่งปัจจัย
ตัวเร่งปฏิกิริยาคือเหล้ากับยาเสพติด
คดีที่ผมเล่าเมื่อกี้นี่เลยนะ
พฤติการก็คล้ายกันค่ะคุณผู้ชมที่สุดแล้วเมื่อวานนี้นะคะ
ตำรวจสพพระพุทธบาทจังหวัดสุรีจังหวัดสระบุรีค่ะ
ก็ลงพื้นที่ไปพร้อมกับคุณหมอแล้วก็อาสาสมัครมูลนิธินะคะ
บ้านตรงนี้แหละบ้านเลขที่ห้าสิบแปดหมู่สามตำบลขุนโขลน
อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีค่ะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยชื่อว่าคุณพัชรีพงสามภาพ
อายุสามสิบสี่ปีเธอเสียชีวิตคือสภาพนอนจมกองเลือด
อยู่ภายในห้องนอนมีบาดแผลถูกแทงด้วยอาวุธมีด
ที่ชายโครงด้านซ้ายหนึ่งแห่งหน้าอกเหนือราวนมซ้ายหนึ่งแห่ง
หน้าผากอีกหนึ่งแห่งนะคะที่เกิดเหตุเนี่ย
ยังพบอุปกรณ์การเสพยาเสพติดด้วยสิ่งของในห้องเนี่ย
กระจัดกระจายเลยนะคะฝาผนังเนี่ยคาบเลือดหลายจุดหลายแห่งด้วยกันค่ะ
สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าผู้เสียชีวิตกับผู้ก่อเหตุเนี่ย
เป็นสามีภรรยากันทั้งคู่เนี่ยทะเลาะกันบ่อยค่ะ
ทะเลาะกันบ่อยครั้งมากชาวบ้านในระแวกนั้นเขาก็รู้กันดีนะคะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนางสาวพัชรีเนี่ยนะคะ
ทะเลาะกับสามีชื่อว่านายจักรพันธ์ศรีศุกร์อายุสามสิบหกปี
ทะเลาะกันอยู่ริมถนนหน้าบ้านแบบนั้นสักประมาณสิบนาที
จากนั้นทั้งคู่ก็เข้าไปในบ้านก็ยังมีเสียงทะเลาะกันอยู่
จนกระทั่งเสียงเนี่ยเงียบหายไปนะคะ
แล้วกลายเป็นเหตุสลดนี้ขึ้นนะคะหลังก่อเหตุเสร็จปุ๊บ
โหดรายนี้นะคะหนีเลยค่ะหลบหนีไป
ก็แกะรอยจากกล้องวงจรปิดแล้วก็จากการสอบปากคำพยานแวดล้อมนะคะ
เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวเดินทางมาที่บ้านจุดเกิดเหตุค่ะ
มาพูดคุยกับอาของผู้ต้องหาอาของผู้ต้องหาเล่าว่า
ปกติสองสามีภรรยาเนี่ยเขาทะเลาะเป็นประจำเป็นอาจินอยู่แล้ว
เพราะทั้งคู่ชอบดื่มเหล้าส่วนสามีเนี่ยมักจะเสพยาเสพติดด้วย
สาเหตุหลักที่ทะเลาะกันคุณเรื่องชู้สาว
เพราะผู้ก่อเหตุเนี่ยหึงหวงรุนแรงมากหึงโหดค่ะ
สุดท้ายโหดจริงนะคะฆ่าเมียตัวเองตายค่ะ ทะเลาะกันบ่อยไหม บ่อย หนิงแถบนี้เขาว่าทะเลาะกันบ่อย เรื่องหึงเมียนะเนี่ย หึงเมีย เรื่องอะไร หึงเมีย อ๋อเมื่อเมื่อคืนตอนที่
ตำรวจจับกลุ่มตัวนายจักรพันธ์คนก่อเหตุได้แล้วนะคะ
เมื่อวานนี้สักประมาณช่วงเที่ยงผู้ต้องหายอมรับสารภาพบอกว่า
พลั้งมือพลั้งมือฆ่าภรรยาเพราะหึงหวงกลัวภรรยาจะไปปัญใจให้ชายอื่น
ต่อมาค่ะตำรวจก็นำตัวนายจักรพันธ์เนี่ย
ชี้จุดเกิดเหตุเพื่อประกอบสำนวนคดีนะคะแล้วก็นำตัวผู้ต้องหาเนี่ย
ฝากขังต่อสารจังหวัดสระบุรีต่อไปเบื้องต้นตำรวจตั้งข้อกล่าวหาคือ